โอ้โหดูเป็นเรื่องเป็นราวที่เอามาแชร์ข้อความเป็นเรื่องดราม่า
เมียหลวงเมียน้อย ยิ่งใหญ่กันมาก

คนชอบเรื่องแบบนี้นะคะแชร์กันไปกว่า สี่หมื่น ครั้งสุดท้าย
เรื่องพลิกหลายมุมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
หญิงสาวคนนึงแคปหน้าจอมาโพสต์
จากภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีหญิงคนนึงทักแชทมาหาเธอ
ถามว่าลูกไม่สบายเหรอคะ
นี่ก็จะมีการแอบอ้างกันต่อไป
คุยกันไปเรื่อยนะคะแอบอ้างว่าเนี่ย
เป็นชู้กับสามีเธอที่ชื่อว่าต้น
คบกันมาเป็นปีแล้วไปเจอกันที่ผับ
แต่สามีไม่ยอมเลิกกับเธอเพราะว่าสงสารลูก
แล้วก็ชู้สาวคนนี้ก็ได้อ้างต่ออีกว่าตอนนี้ท้องแล้วสี่เดือน
แล้วก็ใช้คำพูดบังคับให้หญิงสาวคนนี้เลิกกับสามี
แต่บอกว่าถ้าไม่เลิกเนี่ยจ่ายเงินมา
จ่ายมามาให้สี่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจะไปเอาเด็กออก

สุดท้ายเจ้าของโพสต์คนนี้ก็ได้โต้กลับไปว่า
รู้ทันชู้มิจฉาชีพคนนี้เพราะสามีของเธอไม่ได้ชื่อต้น
ไม่ได้เป็นคนไทยเป็นคนมาเลเซีย
แล้วก็ทิ้งท้ายข้อความว่าจะนำข้อความนี้ไปแจ้งกับตำรวจนะคะ
ส่วนด้านหญิงสาวที่อ้างว่าเป็นชู้เนี่ยก็กลับลำตอบมาว่า
ขอโทษส่งข้อความผิดคนจะเอาเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยหนัก
นี่คือหน้าจอทั้งหมดที่เขาแคปมาแล้วก็แชร์กันนะคะ
ดูเป็นเรื่องเป็นราวว่ามีคนมาเป็นมิจฉาชีพ

ชาวเน็ตก็แห่แชร์ไปกว่าสี่หมื่นครั้งยอดไลค์เยอะเลย

ชาวเน็ตหลายคนเริ่มจับผิดข้อความแชท
ว่าภาพแชทนี้เนี่ยอาจจะกุเรื่องแต่งขึ้นมาเอง
เพราะว่ารักษณะการพิมพ์ข้อความคุยกันของหญิงสาวทั้งสองคนนี้นะคะ

ผิดแบบไม่ใช่ความผิดแบบคนผิดทั่วไปค่ะ
อย่างเช่นคำว่าหล่อหล่อปกติหรอต้องรอรอเรือใช่ไหมคะ

หรือว่าคำว่าผับก็เขียนคำว่า
ใช้แบบแทนที่จะเป็นพอพอพึ่งก็เป็นพอผ่าน
หรือว่าคำว่าไหมได้ไหมแบบนี้นะคะ

อย่างแฟนเพจวิลาพากินเผือก
ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพวงกลมจับผิดคำพูด

เรื่องนี้เป็นบทเรียนในการใช้ภาษาให้ถูกต้องค่ะ

หญิงสาวเจ้าของภาพก็ลบภาพออกไป
กับชาวเน็ตลองดีไม่ได้จริงนะคุณ
โดนขุดขึ้นมานี่
จบเลยนะ น่ากลัวนะ จริง นักสืบ